คู่นี้ผ่านไปนะคะมาดูคู่เพื่อนซีสุดเกลียนกันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับ เกรทวรินทรและรุ่นน้องสายตีอเล็กธีรเดชนั่นเองค่ะ
เจอคู่นี้ทีไรเขาก็ต้องมีเรื่องมาเผากันตลอดเลยนะคะ
ไปกันที่ฝ่ายอาตีขอแมนก่อนดีกว่านะคะเปิดตัวหวานใจเต้ยจรินพรค่ะ
ก็พาไปเจอคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายแหละเห็นว่าชวนไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตกันด้วย
ตรงข้ามกับหนุ่มรุ่นพี่อย่างพี่เกรทนะคะที่ไม่ขอพูดเรื่องแฟนค่ะ
อยากให้เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็แฟนเนี่ยไม่ใช่ทันตแพทย์อย่างที่ข่าวลือข่าวเมาส์กันด้วย
ค่ะส่วนอีกหนึ่งคดีเช็คเด้งของน้องอเล็กเมื่อปีก่อนตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
อยากอยู่สงบมากกว่าอันนี้แล้วแต่คนจะมองแล้วแต่คนจะมอง

ทำครบตั้งใจเลยใส่ชุดใส่ชุดเต็มเลย

แต่ว่าก็ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับแล้วครับผม
ดำเนินการยังไงต่อไหมคะ เราอยู่เฉย อเล็กยังไม่ทันจะอ้าปาก
เลยนะคะโดนพี่ชายเบรกซะแล้ว